น้องเมย่าปังไม่ไหวคุณผู้ชม

ใช่นะคะคนนี้เป็นหลานพี่เท่งนะคะแล้วก็มีคอนเทนต์นะคะ
ที่สำคัญนะคะน้องพูดเก่งด้วย
น้องใช้ความสามารถของน้องในการช่วยรีวิวอาหารด้วยนะคะ

คลิปน้องเมย่าค่ะเขาบอกว่าเขายังมีดัง
หนูไม่ค่อยมีดั้งเลยก็เลยไฮไลท์แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ไฮไลท์แบบไหนมันสวยขนาดไหนไปดูเลยอะ
ค่ะ ไปเล่นสเก็ต
ไปไหนมาเธอ ไปเล่นสเก็ตทำไมสเก็ตแต่ง ไปเล่นสเก็ต
อย่างเงี้ย ว้ายฉันกลัวเธอนะเนี่ย

นี่นะคะถือว่าน่ารักมากจริงนะคะ
บอกว่าอยากให้ลงคลิปน้องเมย่าบ่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเครียดมากจริงที่ยิ้มได้หัวเราะได้
ได้เลยค่ะน้องเมย่านี่คอนเทนต์เยอะมากจริงค่ะ

เมย่าปังไม่ไหวก็คงจะชื่นชอบนะคะ
ยิ่งเวลาอยู่กับพี่เท่งพ่อเท่งแล้วนะคะฮาจริงค่ะ

ก็ช่วงนี้ต้องดูอะไรที่มันแช่มชื่นหัวใจแบบนี้แหละค่ะ
เข้าคู่กันตบมุกกันโบ๊ะบะกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม